แก๊งเงินกู้นอกระบบหญิงตั้งคันหกเดือนเธอไปกู้เงินมาสี่หมื่น
ขายลูกชิ้นปิ้งนะกะว่าทำมาหากินแล้วก็หาเงินส่งดอกส่งต้นเข้าไป
วันหนึ่งต้องจ่ายห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทต่อวันนะครับ
แต่ล่าสุดไม่ได้จ่ายเพราะขายของไม่ดีไม่ได้หนียังทำมาหากินอยู่
แล้วเธอเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ไปดูครับ

เธอก็จะวางหรือไม่วางก็มีการเถียงกันแหละ
คือก็ย้ำว่าไม่ได้หนีแต่มันก็มันขายของไม่ดี
จะหาเงินได้วันหนึ่งห้าร้อยส่งต้นส่งดอกมันก็ไม่พอกินว่าอย่างนั้นนะครับ
คลิปนี้เธอถ่ายสั้นไม่ถึงสิบวิเองคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ้าหนี้เสื้อฟ้าเนี่ยมาทวงเงินเอากระมังเนี่ยสแตนเลสเนี่ยปลาใส่ครับ
นี่คือตลาดเย็นบ้านหัวนาอำเภอเมืองเลยครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับลูกหนี้ขออนุญาตใช้ชื่อคุณฝนแล้วกันนามสมมุติ
อายุยี่สิบสามปีเธอบอกว่าตั้งคันอยู่หกเดือนอันนี้ลูกคนที่สองแหละ
กู้เงินมากับผู้หญิงคนเมื่อกี้ เป็นการกู้นอกระบบนะฮะ
มาลงทุนขายลูกชิ้นปิ้งกู้มาสี่หมื่นค่ะดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ
ต้องจ่ายวันหนึ่งห้าร้อยบ้างวันหนึ่งพันบ้างนะครับ
คือคุณจะหาเงินจ่ายต้องหาเงินได้วันหนึ่งเท่าไ
บาทนะฮะมาถึงเดือนนี้ขายของไม่ดีก็เลยไม่ได้จ่ายทั้งต้นทั้งดอก
กระทั่งเจ้าหนี้บุกมาเธอก็บอกว่ายังไม่มีให้เลยนะเขาก็ด่าด่าด่าต่อหน้าคนอื่นทั้งตลาดก็เลยดูดูดูดูขาดิ นี่ ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย โอ้ ช้ำ

ก็เลยเอากระมังปลาใส่โดนหน้าอกนะโชคดีไม่โดนท้อง
จากนั้นมีการฉุดกระชากลากถูเธอจนบาดเจ็บแผลเมื่อกี้
ชาวบ้านก็เลยมาช่วยห้ามเอาไว้นะครับ
ลูกหนี้ท่านนี้บอกนะฮะว่าเธอไม่ได้โกงแต่มันขายของไม่ได้
ก็เห็นอยู่ไม่ได้หนีก็ยังขายอยู่ให้เห็นหน้ากันอยู่
แต่เจ้าหนี้ไม่ฟังกลับมาด่ามาทำร้ายร่างกาย
บอกว่าเอออันนี้มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
แล้วเธอก็ท้องอยู่ล่าสุดเธอก็เลยเอาคลิปนี้
เรื่องราวนี้ไปแจ้งความตำรวจที่โรงพัก
ไปแจ้งในข้อหาทำร้ายร่างกายกับเจ้าหนี้รายนั้น
แต่ว่าในส่วนของหนี้ก็เดี๋ยวจะทำมาหากินชดใช้หนี้กันต่อไป